ในช่วงนี้นะครับการแข่งขันหยุดพักกันไป
เหล่าบรรดานักฟุตบอลเองก็รักษาความฟิตกันไปนะครับ
แต่ว่าบางคนถ้าเขามีเวลาหน่อยแล้วก็มีจิตใจที่เป็นอาสา

มาประมูลเพื่อหาเงินไปช่วยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
เนี่ยครับเอเลสดอรอกองหลังทีมชาติไทยลูกครึ่งสวีเดนของทีมการท่าเรือนะครับ
โพสต์ไอจีส่วนตัวเพื่อเปิดประมูลชุดแข่งทีมชาติไทยในปี สองพันสิบ
แข่งการท่าเรือเอฟซีในปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับเสื้อออกกำลังกายและถุงเท้าอีก สาม คู่ด้วย
เพื่อนำเงินที่ได้ไปบริจาคให้กับโครงการโควิดไทยแลนด์เอดนะครับ
ที่ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มเสี่ยงใครกันบ้างก็มีผู้สูงอายุผู้พิการคนไร้บ้าน
คนรายได้น้อยและผู้ลิภัยทั่วประเทศนะครับด้วยการให้ชุดยังชีพอาหารและตั้งกองทุนฉุกเฉิน
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่อยู่แนวหน้าเพื่อรับมือกับโรคโควิดสิบเก้าก็มีเป้าหมายแล้วครับ
จะระดมทุนให้ได้ถึง สาม ล้านบาทครับ เอลิสเนี่ยเปิดประมูลในวันนี้นะครับ
ขออภัยครับจะปิดประมูลในวันนี้เวลาสองทุ่มเขาเองก็ตั้งเงื่อนไขว่าหากยอดประมูลเกิน ห้าพัน บาทขึ้นไปจากยอดที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย
ตัวเองจะโกนหัวผ่านไลฟ์สดในไอจีตัวเองเลยเพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมแพทย์ทั่วโลก
และจะบริจาคเงินส่วนตัวให้เท่ากับเงินที่ได้จากการประมูลอีกด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
เปิดเผยว่าโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนั้น
ในช่วงปลายปีคือจะไม่มีการพักเบรกให้กับรายการนี้อย่างแน่นอน
จากสมาคมจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับฟุตบอลลีกเป็นหลัก
ให้มันจบให้ได้นะครับเพื่อให้รุ่นการนี้สามารถเดินทางไปจนจบการแข่งขัน
ส่วนเรื่องของผู้เล่นชุดที่จะส่งไปแข่งขันรายการนี้ทางสมาคมจะประชุมหรือไม่ก็หารือร่วมกับทุกฝ่ายอีกครั้ง
ทั้งนี้โปรแกรมไทยลีกนะครับจะแข่งขันจบเล็กแรกในเดือนธันวาคมและจะพักเบรกในช่วงปีใหม่ก่อน
จะกลับมาแข่งขันในเดือนมกราคมต่อไปก็จะเป็นไทยลีกที่แข่งขันกันแบบข้ามปีนั่นเองสำหรับฟุตบอล
ส่วนผลกระทบจากกรณีที่การรวมหลีกภูมิภาคในระดับไทยลีกสามและสี่เข้าด้วยกันเนี่ยก็ล่าสุด
ตอนนี้มีคนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยใหญ่นินวงแล้วก็นพพลผลอุดมอดีตผู้เล่นระดับไทยลีกหนึ่งที่
โดยใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นการท่าเรือก็เผยว่าก่อนหน้านี้สโมสรจะเลื่อนการจ่ายค่าจ้างจนกว่าจะได้แข่ง
แต่เมื่อสมาคมจะรวมลีกก็มีการแจ้งยกเลิกสัญญาหลายคน
แต่ว่ายกเว้นดาวรุ่งท้องถิ่นเอาไว้เนื่องจากเป้าหมายของทีมเปลี่ยนไปก็จะใช้นักเตะเยาวชนมากขึ้น
แล้วก็เนื่องจากการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองเนี่ยมันยากขึ้นเพราะว่ามีทีมมากกว่าไทยลีกสามแบบเดิมและขั้นตอนการเลื่อนชั้นก็ซับซ้อนยิ่งขึ้น
ส่วนตัวเขาเองนะเขาบอกว่าก็คงต้องเอาเงินเก็บมาใช้ก่อนหากโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลายก็จะหาทีมใหม่แม้ว่าตอนนี้จะอายุ สามสิบห้า ปีแล้วแต่เขาก็มองว่าตัวเขานั้นยังเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มได้แบบสบายนะครับ